เพราะว่าผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้เขาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันแล้วปรากฏว่าเห็นเหมือนคนเอามือถือมาแอบถ่าย
แต่คลิปที่จะให้ดูก่อนอื่นเลยเป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายผู้ชายคนนี้ที่คาดว่าเป็นโรคจิตแอบถ่ายห้องน้ำผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงนะคะ

แต่เขาอ้างว่าเขาปวดท้องเข้าห้องน้ำผิด

เห็นไหม กำลังแบบทำท่ารูดซิปกางเกงติดกางเกง นี่
แล้วบอกว่าผมปวดท้องเข้าห้องน้ำผิด
แต่ผู้เสียหายบอกว่ามันไม่ใช่อะมันไม่ใช่
แต่ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้พอเดินออกมาเขาอ้อมไปด้านหลังเห็นไหมคะ
ตามภาพแล้วไปขึ้นรถบรรทุกตู้แช่ขับออกไปเลยนะคะ

แล้วขึ้นนี่ไปเลย แต่คุณผู้ชมดูทะเบียนรถมันเห็นทะเบียนรถชัดเจนแหละ
ตรวจสอบได้ตรวจสอบได้นะคะ
ทีมข่าวเลยขอคุยกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายกันหน่อย

ขอเรียกเธอว่านางสาวบีเป็นนามสมมุตินะคะ
เธอบอกว่าเธอเห็นกับตาเลยว่ามีคนที่แอบเข้าห้องน้ำหญิง
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิป
เพราะเธอกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ทำธุระส่วนตัวอยู่
ห้องข้างเอ๊ะมีคนหรือเปล่าเธอก็ต้องสังเกตเพื่อความปลอดภัย
เห็นมือคนนะคะถือมือถือ
สอดเข้าทางใต้ประตูกั้นห้องน้ำที่มันอยู่ข้างมันจะลอย
มีช่องอยู่อะค่ะมือถือมือถือสอดไปเลย
สอดไปเลยเธอก็เอ๊ะยังไงเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่โรคจิตหรือเปล่า
เธอก็พยายามสังเกตนะ ตอนแรกมือก็หดไปหลบไป
สักพักมาอีกรอบโผล่มาอีกรอบมือและโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ

โอ้โหเธอเลยบอกว่ามันใช่แน่ก็เลยเรียกเพื่อนที่มาด้วยกันให้ช่วยดูหน่อย
พอก้มไปดูมันเห็นเป็นขากางเกงผู้ชายไงอยู่ห้องข้าง

คือตกใจอยู่ค่ะเพราะว่าเราเราเห็นอย่างนี้ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนรอดอยู่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วก็หาย
แล้วก็หายไปเลยอะค่ะคืออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอหายไปปุ๊บเราก็พยายามมีสติมองอีกทีนึงอะค่ะว่าใช่หรือเปล่าค่ะ
แต่คือก็ไม่เห็นตอนนั้นก็ไม่เห็นแล้ว แต่พอกำลังจะออกจากห้องน้ำเริ่มเห็นถังขยะขยับอะค่ะ
เพราะตรงนั้นนะคะที่เขาเอามือถือเข้ามามันมีถังขยะตั้งอยู่แบบนี้ค่ะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปคุยกับพลเมืองดีที่เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเธอดูหน่อยค่ะ
ตอนออกมาเนี่ยกางเกงยังไม่ได้รูดซิปแล้วก็เข็มขัดอะไรยังไม่ได้ใส่เนอะ
แล้วก็เสื้อเนี่ยยังอยู่ที่ระหว่างอกอยู่เลย

นั่นหมายว่าถ้าเขาเดินย้อนกลับไปก็แสดงว่า
คือเขารู้ทางหนีทีไล่หมดแล้วเพราะหนูยังไม่รู้เลยว่าข้างหลังมันเชื่อมกัน
ใช่แล้วเขารีบมากกระทั่งแมสก็ไม่ได้ใส่
แล้วเราเลยได้เห็นหน้าที่ชัดของเขา
ใช่ค่ะคือคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้เห็นหน้าชัดเจน
แต่พอเราเอามาออกทีวีต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นก็ต้องตรวจสอบความชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแหละ
ว่าเขาผิดจริงไม่ผิดจริงเป็นโรคจิตหรือไม่ยังไงอะไรแบบนี้เนาะ
พลเมืองดีก็เป็นผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำอยู่ห้องข้างนะคะ
ตำรวจสพโพแก้วกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อไล่ตามจับผู้ชายคนนี้
ส่วนที่ปั๊มน้ำมันก็พยายามหาอะไรมากั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ ครับ
เพราะว่าห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายมันก็อยู่ใกล้กันพอดี
หรือถ้าผู้ชายคนนี้บอกผมเปล่าจริงผมไม่เกี่ยวจริงคุณก็ต้องแสดงตัวเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
คือวันนั้นคุณก็อยู่แสดงความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม

เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคุณไม่ออกข้างหน้าเหมือนคุณอ้อมไปข้างหลัง
แล้วไปออกอีกฝั่งหนึ่งของห้องน้ำผู้ชายแล้วขึ้นรถไปเลย
ถ้าคุณเข้าห้องน้ำผิดจริงคุณก็ไม่น่าจะต้องรีบไปขนาดนี้ก็ได้